เอามาดูความจัดจ้านในย่านนี้กันหน่อยค่ะย่านนี้ที่ว่าเนี่ยคือถนนเสือป่า
ความจัดจ้านที่ว่าคืออะไรคือหนุ่มหัวแดง
เขาวิวาทะปะทะคารมกับตำรวจ แล้วสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้จะจบลงยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ที่มีคนเขาตัดต่อไว้ค่ะ ครับ
ลงลงยูไลท์ไง อ่านี่ อ่านี่เอา เอาไงเอาไง ตีตำรวจเหรอ ในหัวแดงอะนะ อ่า เอาเลยปะ
One.
เอาทีละยกเลย สาวหมัดเข้าโดนหมวกกัน

เจ็บมือไหมครับ นี่แหละเห็นไหมคือคนที่เขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะฝั่งตรงข้าม
ถ่ายอยู่กับเพื่อนแล้วดูสิเขาตัดต่อใส่ให้เรียบร้อยเลยอะ
ยกหนึ่งยกสองเป็นยังไงแล้วยกแรกเนี่ยนะคะคือหนุ่มผมแดงเนี่ย
เขาก็ไปเถียงกับตำรวจใช่ไหมแล้วก็มีการเหมือนกับจะสาวหมัดใส่
สมุดใบสั่งเนี่ยร่วงลงบนถนนเลยนะทีนี้ตำรวจอีกสองนายก็เข้าไปช่วย
พยายามที่จะจับกลุ่มแต่มันยังไม่จบแค่นั้นคุณผู้ชม ครับ
ยกที่สองดูต่อเลยค่ะเขายื้อยุดเพื่อที่จะจับหนุ่มผมแดงคนนี้
เป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อสาม แล้วก็ดูสิคะสะบัดไปสะบัดมา ครับ
ไม่ยอมให้ตำรวจจับใส่กุญแจมือตำรวจอีกนายเนี่ยถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ
เห็นไหมถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานทีนี้ภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
เขาพยายามซูมมาให้ดูนะคะ จนมาถึงช่วงน็อกเอาท์ มีน็อกเอาท์เลย
เออคือได้ยินเสียงหนุ่มผมแดงเนี่ยพูดแค่อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องอ้าวแล้วอยู่เฉยๆมีอะไรก็ไปคุยกันที่โรงพัก
นี่แหละหนุ่มผมแดงที่เขาถูกตั้งฉายาว่าจัดจ้านในย่านนี้
โดนดำเนินคดีไปตามระเบียบค่ะแล้วก็น่าจะโดนข้อหานักด้วย
เพราะว่ามีอะไรบ้างล่ะต่อสู้ขัดขืนการจับกลุ่ม
มีทั้งทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ใจเย็นกันนะครับทุกท่านนะครับ